คุณผู้ชมคะมาดูสถานการณ์สู้รบระหว่างทหารเมียนมาทหารกะเหรี่ยงกันหน่อยค่ะคือเขาเปิดฉากสู้รบกันเนี่ยเข้าสู่วันที่สามแล้ว แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะคะทหารเมียนมาเอาเครื่องบินมามาทิ้งระเบิดขนาดใหญ่ด้วย ทีนี้ค่ะชาวบ้านที่เขาอยู่ตามแนวชายแดนโดยเฉพาะชาวบ้านฝั่งไทยเนี่ยนะต่อให้เขาจะเห็นสถานการณ์แบบ อืม ครับ

คอร้อยยี่สิบครับ โอ้โหคุณผู้ชมเนี่ยคือได้ยินเสียงใช่ไหมเห็นบนน่านฟ้านั่นไหม
เครื่องบินเป็นเครื่องบินรบทิ้งระเบิดค่ะสี่ลูกแล้วมันเป็นลูกระเบิดขนาดใหญ่ด้วย

ชาวบ้านที่เขาทำเกษตรกรรมอยู่ตรงแนวชายแดนเนี่ย
ต่อให้เขาบอกว่าบางคนต้องเผชิญสถานการณ์นี้มาตั้งแต่เขาเล็กก็ตาม
เขาสู้รบกันแย่งชิงแย่งชิงรัฐกะเหลี่ยง
แล้วมันเป็นสถานการณ์การเปิดฉากสู้รบกันต่อเนื่องวันที่สามแล้ว

กองกำลังทหารกะเหรี่ยงเนี่ยก็มีอาวุธปืนเล็ก
แล้วก็มีเครื่องยิงระเบิดหลายชนิดเลยไปปิดล้อมฐานปฏิบัติการของเมียนมา
ที่บ้านฮูเกรทะที่ซูการีของเมียวดีเมียนมา
ทีนี้ทหารเมียนมาเนี่ยก็มีห้าสิบกว่านายยิงตอบโต้

มีเครื่องยิงลูกระเบิดระดมยิงใส่ทหารกะเหลี่ยงเป็นสิบสิบลูก
ทีนี้ก็เลยเกิดการยิงปะทะกันโอ้ยดุดุเดือดต่อเนื่องกันหลายชั่วโมงเลย
หลังจากนั้นเนี่ยทหารเมียนมาก็ไม่ยอมค่ะ
ส่งเครื่องบินรบสองลำมายิงจรวดถล่มใส่ทหารกะเหรี่ยงสิบห้าลูก
เสียงระเบิดมันบึ้มบึ้มบึ้มแล้วก็เห็นควันจากลูกระเบิดเนี่ย
เป็นการโจมตีทางอากาศ
มองเห็นชัดเลยอยู่ที่ฝั่งพบพระที่จังหวัดตาก

ชาวบ้านที่เขามีพื้นที่เกษตรกรรมอยู่ตรงนั้น
เขาก็ตกอกตกใจนะต้องหนีตายกลัวจะโดนลูกหลง
กลัวจะโดนกระสุนกลัวจะโดนระเบิดลอยข้ามมา
อย่างชาวบ้านที่บ้านบาเล่ใต้หมู่สองเนี่ยนะคะเขา
เขาจะต้องมีแบบหลุมหลบภัยนะสร้างเอาไว้ที่ใต้ถุนบ้านอะ
แล้วต้องตรวจสอบดูซิว่าไอ้หลุมหลบภัยที่มันอยู่ใต้ถุนบ้านฉันน่ะ
มันพร้อมใช้งานไหมนี่นี่ตอนไปตรวจสอบหลุมหลบภัยค่ะ
เพราะคุณทัศนัยไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นเมื่อไหร่

วิ่งหนีลงใต้ถุนบ้านก่อนเข้าไปในหลุมหลบภัยก่อน

คุณยายยวงมันสุตินคุณยายเนี่ยเจ็ดสิบกว่าปีแล้วนะ
ยายบอกว่าเอาจริงตั้งแต่ยายเล็กเลยหนูเอ้ย
ยายก็เห็นสถานการณ์แบบนี้มาทุกวันนี้
จนยายน่ะเจ็ดสิบกว่าจะแปดสิบแล้ว
สถานการณ์มันก็ไม่เห็นสงบสักทีนึง

ยายต้องรู้จักหลบหลีกแล้วก็ซ้อมนะ

อันนี้คือเอาไว้ป้องกันลูกหลง
เพราะเวลายิงใกล้ตรงนี้เลยเนอะ
โอ้แต่ก่อนที่ว่าครั้งแต่ก่อนนี่โอ้ยกอมะม่วงมะหนุนนี่มันตึงมีแต่ลูกปืนตู้เป้า
เขาเปิดฉากสู้รบกันมาสามวันต่อเนื่องใช่ไหม
แล้วก็ถามว่าวันนี้วันที่สี่เป็นยังไงกันบ้าง
สถานการณ์จากการตรวจ สอบก็ยังดุเดือดอยู่นะคะคุณผู้ชมคือ
ทหารทั้งสองฝ่ายก็ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็เสีย ชีวิตทิ้งระเบิดทิ้งระเบิด
ถ้าเกิดว่ามองจากฝั่งไทยคือเราจะเห็นเลยแส
แสงไฟจากพวกแบบลูกระเบิดต่างมันมาชัดเลยค่ะ
ส่วนฝั่งเมียนมาก็ส่งเครื่องบินรบไปโจมตีทางอากาศ
เอาทิ้งระเบิดคลัสเตอร์บอมสองลูก
เป็นการตอบโต้กันตลอดเวลานะคะ
ยังเคลียร์พื้นที่ฐานอูเกรทะเนี่ยไม่สำเร็จนะ

เขาก็ดักซุ่มยิงโจมตีตลอดเส้นทางเหมือนกัน
คือคาดว่าวันนี้เนี่ยคงจะน่าปะทะเอ่อน่าจะปะทะกันตลอดทั้งวันเหมือนกัน
แล้วถามว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงที่พบพระของบ้านเราเราทำยังไง

ถนนเลียบแนวชายแดนระหว่างหมู่บ้านมอนเกอร์ไทยกับหมู่บ้านวาเลใต้เนี่ยต้องปิดก่อน

แล้วต้องมีการวางกำลังป้องกันรักษาอธิปไตย
แล้วก็เฝ้าระวังตามช่องทางธรรมชาติ

วันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกันนะคะ